ว่ามิจฉาชีพขึ้นชื่อว่าเป็นโจรแล้วเนี่ยในวัดในวาหรือว่าเป็นพระเจ้าก็ไม่เว้นนะฮะ
ค่ะล่าสุดเข้าไปในวัดแห่งหนึ่งที่สุรินทร์ไปบอกพระลูกวัดว่า
หลวงพี่หลวงพี่เจ้าอาวาสให้ผมมาเอาผ้าไตรเดี๋ยวจะบวชแต่ว่าเจ้าอาวาสบอกว่าให้หลวงพี่ออกเงินช่วยทำบุญให้ผมด้วยนะ
หลวงพี่ท่านก็เชื่อท่านก็ควักเงินเอาไปให้สุดท้ายไปแนบครับมันเป็นโจร
แล้วก็ไปหลอกแบบนี้หลายวัดด้วยกันภาพวงจรปิดในวัดแห่งนี้จับเอาไว้ได้คุณผู้ชมครับ
นะฮะก็คือคนที่โดนเนี่ยก็คือเป็นพระลูกวัดนะพระครูประหลัดชนะศึกยานะปริสุทธโธผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพรหมสุรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์บอกว่า
เดี๋ยวจะไปงานบวชที่วัดบ้านเดือนในอำเภอปราศาสตร์จังหวัดเดียวกันแต่เจ้าอาวาสบอกว่า
ให้หลวงพี่ช่วยเงินค่าปัจจัยงานบวชด้วยนะจนกระทั่งสองวันก่อน
โจรคนนี้คนร้ายคนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งอ้างว่าหลวงพี่หลวงพี่มีพระมรณภาพอยู่ที่ชัยภูมิ
ขอเงินช่วยทำบุญงานศพเขาหน่อยนะฮะจากนั้นคนร้ายก็ไปหลอกพระวัดอื่นอื่นอีก
แล้วอ้างเหตุการณ์เดียวกันนะแล้วก็อ้างด้วยว่าตัวเขาเป็นคนขับรถให้เจ้าอาวาสวัดพรหมสุรินทร์ด้วย
ล่าสุดคนร้ายก็ยังไปหลอกพระลูกวัดที่วัดสาลาลอยด้วยแต่พระท่านรู้ทัน
คนร้ายไม่ได้เงินไปอันนี้ภาพวงจรปิดเห็นพฤติกรรมเห็นรูปร่างของคนร้าย
ที่วัดสารลอยพระท่านรู้ทันคนร้ายก็เลยไม่ได้เงินไปขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปก่อน
ก่อนจะเข้าไปหลอกเงินพระที่วัดจำปะเข้าไปหลายแห่งเหมือนกันนะไปหลายที่เลย
แล้วก็วนกลับไปที่วัดเดิมวัดพรมสุรีอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อวานครับพระลูกวัดเขารู้แล้วก็พยายามช่วยกันวิ่งไล่จับนะแต่ก็จับไม่ได้
คนร้ายค่อนข้างจะสูงหน่อยนี่นี่รถเขาเนี่ยรถจักรยานยนต์คันนี้เห็นชัดว่าทะเบียนอะไร
ใส่เสื้อแบบนี้ลักษณะแบบนี้นี่ทราบชื่อแล้วคือนายชวนัทบุญพ่วงนะฮะ
ชวนัทบุญพ่วงนะฮะทราบชื่อแล้วหน้าตาแบบนี้นะใครเจอแจ้งตำรวจได้เลยนะฮะ
ไปฟังเสียงพระครูประหลัดชนะศึกกันหน่อยครับ
วันนี้มาวัดพรหมอีกนี่นี่ กลับมาเราก็ ทำตัวไม่ทำตัวไม่ถูกเนี่ยก็เลยไปเรียกพระมาช่วยกันจับแต่จำได้ตัว ตัวใหญ่มาก กลับมาอีก ตัวใหญ่
ตัวใหญ่แล้วก็น่ากลัวเนี่ยทำอะไรไม่ถูกเลย
ไม่สายตาเขาจะสังเกต สังเกตดูเนี่ยเราว่าไม่ปลอดภัยแล้วต้องไปแจ้งความแล้ว
มีพฤติกรรมคล้ายจะมีการทำร้ายร่างกายไหม ไม่ไม่
เขามาดีมาจนน่าสงสาร
เหตุผลที่เขาไปตะเวนหลอกพระเพราะอะไร เพราะอะไรคะ?

ก็เลยเลือกเอาแต่พระคือจะไปหลอกพระนี่แหละ

แล้วตอนที่ไปบวชตอนนั้นก็ไปลื้อค้นกุฏิเจ้าอาวาสนะ
ไปขโมยของเจ้าอาวาสขณะที่ตัวเองเป็นพระนะฮะนะฮะ
ทีนี้พระครูประหลัชนะศึกเนี่ยท่านก็เลยเอาเรื่องราวเนี่ยโพสต์ลงในโซเชียล
เตือนญาติโยมไปเตือนพระวัดอื่นระวังพฤติกรรมของคนร้าย
รายนี้ระวังถูกหลอกเงินนะฮะคนก็ไปตอบกันเยอะว่าโอ้ยโดนมาแล้ว
คนเดียวกันอ้างเหมือนกันโอ้โหสุดท้ายนะโดนกันหลายวัดโดนกันหลายคน
โดยเฉพาะในจังหวัดสุรินทร์นี่หลายอำเภอโดนกันหมดแล้ว กับผู้ชายคนนี้ ค่ะ ค่ะ

รวมถึงวัดไหนนะคะที่เคยถูกผู้ชายคนนี้เข้าไปหลอกแบบนี้
ไปแจ้งความ ไปแจ้งความ เพิ่มได้นะคะ แจ้ง ความเลย ใช่ ใช่ใช่ ครับ